ของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะวันนี้มีอีกมุมหนึ่ง
มีการแถลงข่าวขององค์การอาหารและยาที่ระบุแล้วก็ยืนยัน
โดยมีการแถลงบอกว่าได้มาตรฐานนะคุณนัทพงศ์ยืนยันตรงนี้
แล้วก็บอกว่าประเด็นที่ทางสหรัฐอเมริกานั้นเรียกชุดตรวจนี้คืน
เพราะว่าไม่ได้มีการขออนุญาตนำเข้าและจำหน่ายค่ะ
ก็เป็นคำอธิบายในเรื่องนี้นะคะ
หลังจากที่ชมรมแพทย์ชนบทได้มีการทักท้วงเรื่องคุณภาพชุดตรวจ
ที่องค์การเพศรัชกรรมได้จัดหา แปดล้านห้าแสนชุด
เพื่อแจกให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงตามมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติว่า
ยังไม่ได้มาตรฐานเพราะเป็นชุดตรวจจากบริษัทที่องค์การอาหารและยาของสหรัฐเรียกคืนนะคะ
วันนี้ค่ะในแพทย์ภัยศาลดั่นคุมเลขาธิการออยบอกว่า
บริษัทที่ชนะการประมูลก็คือออสแลนด์แคปิตอลจำกัด
เป็นผู้นำเข้านะคะทางอย.ได้ประเมินข้อมูลทั้งทางวิชาการแล้วก็เอามาทดสอบทางคลินิก
และจากการใช้จริงของผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งผลทดสอบจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
จำนวนสองร้อยชุดพบว่าทุกอย่างเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานค่ะ
ความไวได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความจำเพาะในการวินิจฉัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
และมีผลบวกลวงเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าสามารถอนุญาตให้ใช้ได้
แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในสหรัฐไม่ได้รับอนุญาตและไม่ให้วางจำหน่ายด้วย
แต่ก็ไม่มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยจากการใช้ชุดตรวจนี้นะคะ
เหตุผลที่ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนจึงทำให้เกิดความเป็นห่วง
และมีการแจ้งเตือนให้หยุดใช้
ท่านก็อธิบายบอกว่าเหมือนนำของมาขายแล้วไม่ได้รับอนุญาต
เหมือนกับออยของไทยก็ต้องประกาศไม่ให้ใช้
เหมือนกับการยกเลิกใช้ยาฟ้าทลายโจรหกชนิดที่ไม่ได้มาตรฐาน
เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายไม่มีความเชื่อมั่นว่าผลจะออกมาตามเกณฑ์หรือไม่นั่นเองนะคะ
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องความโปร่งใสในการประมูลค่ะ
ก็บอกว่าจากการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเป็นไปตามระเบียบ
เพื่อให้การจัดหามีความโปร่งใสเกิดการแข่งขัน
ตามหลักการดำเนินทางธุรกิจขององค์การเภสัชกรรม
ที่ยึดถือมาตลอดคือทำธุรกิจบนพื้นฐานของความถูกต้อง
เหมาะสมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
งานการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับในสหรัฐอเมริกา

ทั้งในเรื่องของการอนุญาตนะครับ

ของการที่บาดเจ็บนะครับ
การเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิต

ส่วนที่มีการเรียกคืนก็เพราะว่าเป็นสินค้าลักลอบนำเข้าค่ะ
พูดถึงกรณีที่อย.สหรัฐอเมริการะงับใช้นะคะทางบริษัทตรวจสอบแล้ว
แล้วก็ไม่เคยยื่นขอใบอนุญาตแต่อย่างใดนะคะ
ได้รับการรับรองจากหลายประเทศนะคะอย่างเช่นสหพันธ์ยุโรป
แล้วก็มีการใช้ชุดตรวจยี่ห้อนี้ ยี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลก
หนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยด้วยค่ะ